มาได้เวลาของแฟนตลอดข่าวแล้วใช่ไหมคุณชนะ
ถูกต้องเราจะฉายแสงให้กับแฟนตลอดข่าวของเรา
กับสองพี่น้องสายแดนคู่นี้ครับ
ฮ่าฮ่า
ดูดูลีลาไม่ธรรมดา

ย่อย่อย่อย่อย่อย่อ
แบบนี้แถวบ้านเขาเรียกว่าเอวหวาน

รู้เลยว่าพ่อแม่ชอบดนตรีแน่นอน

สองคนสองท่านได้รับ รางวัลนะครับ ค่ะ
แล้วก็คลิปของคุณผู้ชมได้รับการออกอากาศแบบนี้นะครับ
ก็จะรับรางวัลจากเราไปเลย นี่
ผ้าสองใบใหญ่เล็กไปสลับกันใช้แล้ว
สเปรย์แอลกอฮอล์จ้าน่ารักจากไทยรัฐทีวีนะคะ

ใครอยากจะได้ของน่ารักจากเราก็ร่วมสนุกกันมาได้นะคะ
ส่งคลิปของคุณมาทาง เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวเลยจ้า